ส่วนเรื่องราวของความเคลื่อนไหวในการเปิดตัวสโมสร

เสริมตัวผู้เล่นนะครับอย่างธิริพันธ์พ่วงจันท

นำโดยทัพนักเตะนะครับที่อยู่คู่กับสโมสรมา
แล้วก็บรรดาผู้บริหารสโมสรซึ่งครั้งนี้เหมือนเดิมครับ
บีจีทุกครั้งทุกระดูการจะมีแนวคิดนะครับ
ที่จะเป็นมอโต้สำคัญในการขับเคลื่อนทีมนะครับ
ครั้งนี้ใช้แนวคิดว่าลาสมากิดาสอาซูเลสนะครับ

เพราะว่ามีการเปลี่ยนสีประจำสโมสรจากสีเขียวเป็นสีน้ำเงินครับ
เช่นเดียวกับตราสโมสรก็ออกแบบใหม่
แต่ว่ายังคงใช้กระต่ายเป็นสัญลักษณ์เหมือนเดิม
เพื่อฉลองการก้าวเข้าสู่ปีที่สิบของสโมสรครับ
ไฮไลท์ก็คือการเปิดตัวเจ้านิวครับนี่ครับ
เมื่อวานโอ้โหถล่มโซเชียลกันเลยครับ
มีข่าวว่าย้ายมาอยู่กับบางกอกกราสแบบสายฟ้าแลบนะครับ

ไม่มีข่าวเลยนะครับว่าจะมีการย้ายทีมแบบด่วนขนาดนี้สำหรับธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
ซึ่งการย้ายทีมครั้งนี้ของเจ้านิวนะครับ สามสิบ ล้าน

วิทยาหมัดหลำนะครับอภิวัตเพ็งประโคนจักริดลาภตระกูลสหรัฐปองสุวรรณโรบินโฮม
รวมทั้งสองกองหน้าต่างชาตินะครับอย่างสตีเฟ่ปาซิบัตนะครับชาวโครแอต
แล้วก็เฟรเด็กเบนดี้ดาวยิงจากกินี
เป้าหมายครั้งนี้คือการติดท็อปทีให้ได้อีกครั้งครับ